รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

เพราะว่าไม่มีลูกค้าเลยเนอะ

มันมีตกลงมันมีหรือมันไม่มี
ก็มันไม่มีไงถึงได้พูดนะเจ๊
ผมก็เลยจะแนะนำเจ๊ง่ายๆเลยนะ

เอางี้ดีกว่า วันนี้ฉันเกมมีเกมมาให้ เอาไง
ไม่ถึง ฮะ เกมวันนี้ครับ เป็นเกมที่ภาษาไทยเลยเพราะเราเป็นคนไทย ไม่ได้ครับผมอันนี้แพงมาก นี่ครับผม อยากจะบอกว่าเกม ทายถูกได้นาฬิกากับเลท
พอผมชูมาปั๊บผมชี้ใครคนนั้นต้องพูด

สบายนี่หลับตาเล่นยังได้เลย เล่นเลยดีกว่าบอล ถ้า ใช่ เออ

ต้องพูดนะ แต่มันก็ต้องมีพนันกันด้วยนะ ยัง

ไม่ผิดเลย ฉันเลี้ยงข้าว
เตรียมตัวเสียตังค์ได้เลยบอล พร้อมครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว

ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยฝีมือได้ไงวะ เจ๊ เฮ้ย อะไรวะ โคตรเก่ง ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก

ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอีกแล้ว
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวค้านก่อนบอล

โอ้โห ดีแล้วที่เป็น

หลายหีบยกหีบหนี
มาแล้วก็ยังไม่เสร็จเชื่อไหม หนี หีบหนี
หีบ หายเห็นไหน
ลองท่องดิ นะท่องโชว์ อะไร
นี่วันภาษาไทยเขาได้รางวัล

นะ จัดไป หีบ

หีบมามีนี่หีบ
เพชรแล้วนะ

เนี่ยเราก็คล่องกับหีบนี่ไง

ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรู้แต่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

นี่ไป พร้อมไหม ถ้าใช้ชี้ใคร อ่า พร้อมครับ
นั้นท่องนะ พร้อมนะ เจ๊ ได้ครับ ได้ครับ ลิง

ใหญ่ เป๊ะ เจ๊ ยิ่งใหญ่ย
เมียเล็กอย่างเงี้ยก็เมียใหญ่ ข้อทหารถือปืนแบกปูน
ทหารถือปืนแบบปูนบกตึก ยิงยิงใหญ่ใหญ่
ใหญ่ยังไงเล็ก ยังใหญ่ยังไงเล็กเจ๊ นคร นคร เจ๊ ทหารถือปืนแบบพูดบอกตึก ทหารถือปืนแบบปืนบอกตึก

ใหญ่ ระเบิด ไม้ ไว เร็ว ไม้ขัดแตกแตกดูรู้ตึก แต่แต่ตึกไหนเล่าของเรา เออเจ๊ ลิงใหญ่โยงใหญ่
เล็กลิงเล็กน้ำลายใหญ่ ระเบิด ไม้ก็แตกแต่ดูแตก เจ๊ ลิง
น้ำลายเล็กลิ้มเล็กเยี่ยมลายใหญ่ ระเบิด ไม่นะแตกแตกดูรู้ลิง เฮ้ย เจ๊
มาธิดีที่สุด สรุปแล้ววันนี้

อะไร เฮ้ย โธ่ ไปกินผัดไทยไหม อุ้ย

ไหม ผัดไทยปทุมทิพย์ ทำไมบอลบอลบอล
ไม่ไปกินอย่างอื่นนะ
ผัดไทยปทุมทิพย์เขามีหลากหลายเมนู
รู้แล้วว่าร้านเขาดังแต่บอลมีปัญญาจ่ายเหรอแพงนะ

แล้วเมนูร้านผัดไทยประทุมทิพย์

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านผัดไทยประทุมทิพย์
เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง ขนมผักกาดรวมมิตร สอง ผัดไทยรวมมิตร สาม ผัดไทยวุ้นเส้นทะเล
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคาและกดไลค์กดแชร์
คำถามข้อนี้และพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
ค่ะ

เธอเป็นที่ปรึกษาด้านความสวยและความงาม
ขอต้อนรับคุณตะวัน

เป็นที่ปรึกษาจำเป็นต้องสวยขนาดนี้ไหม

เพราะว่าเวลาเราไปคุยกับคนอื่นอย่างนี้
เราแนะนำเรื่องความสวยความงาม

วันนี้เป๊กเชื่อคุณตะวันหมดหัวใจเลย

อย่างพี่เป๊กก็น่าจะเป็นนม
หรือเปล่า ก็

ปกติเนี่ยคนจะช็อปแล้วซื้อให้
ก็เลยจะมีคนไปช็อปแล้วก็ซื้อให้

ติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อป
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขันปรึกษาได้ขอความเห็นได้
แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
ตัวช่วยของเราก็เป็นสายเปย์เหมือนกันบอกได้เลยค่ะว่าคนนี้ไม่ใช่เปย์ธรรมดาเป็นเปย์ยวนค่ะถ้าพร้อมแล้วพบกับพี่ตีดอกสะเดาวมา อุ้ยนึก คุณตะวันคะนึกว่าไหว้แมวค่ะ ดีกว่า
คนนั้นเป็นเมียผมนะบอกก่อนนะ แหม
รักครับเออคุณตะวันครับ คุณมาเห็นไหมครับ ข้างหน้าน่ะถึงมันจะเป็นทางลูกรังแต่

ของลูกเราครับ โอ้โห คุณตะวันค่ะทำไมทางของคุณดูไม่

คำถามข้อแรกของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ
จะบอกว่าคนเราเนี่ย
เวลาเกิดเหตุอะไรเนี่ยมันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน

อุทิศตนเพื่อประโยชน์สังคม

กตัญญู ทำได้เดือนเดียว มีปัญหาออกมาเลย ก็ดีเนี่ย ทำไมอะเอาไปมี
ปัญหาอะไร ก็วันนั้นออกจุดเกิดเหตุนะดิ ออก จุดเกิดเหตุ เกิด เหตุ

มีผู้หญิงผู้ชายนอนตาย
คือแบบร่างกายเปลือยร่อนจ้อนเลยครับ

บีบไม่ออก ให้เพื่อนๆเนี่ย กระทุ้งเข้าไปพังประตูเข้าไป พูดแล้วขนลุกผู้หญิงผู้ชายครับ แล้วทำไงอะ หัวเข้าไป
นอนตายเปลือยกายร่อนจ้อนทั้งคู่

ต้องเรียนรู้มาก่อนไง ใช่ไหมแล้วแบบอะไรที่ตั้ง ใช่
แล้วทำไง ผมก็บอกเฮ้ยเพื่อนเอาไม้มาตี ฟาด สักพักร้องโอ๊ย นี่เรื่องจริง เฮ้ยทำไมร้องได้วะ

เอาคนเราเนี่ยถ้าเรารู้จักป้องกันช่วยเหลือแบบเขาเรียกว่า
ถ้า ถ้าเป็นแผลที่นิ้วทำไง

ก็ฉีกบาดแผลให้กว้างแล้วเอาทิงเจอราด

เอ้าก็ฉีกแผลให้กว้างแล้วเอาทิงเจอราด

พี่ตีเป็นแผลที่ก้นทำไง
ก็ไม่ยากไงก็ฉีกให้กว้างแล้วจริงเธอล่ะ เฮ้

ก็แหกตาให้กว้างเราที่เจอลาด

บอดตั้งแต่ทาแล้ว สมมุติ

นี่เข้าไปในบ้านไปในขด ตัวในห้องน้ำนี่ต้อง ระวัง ใช่ เยอะ มาก

จริงนะ สมมติถ้างูงูงูกัดพี่ตี ใช่

งูกัดมือ ก็เอาเชือกนะ เออ
รัดเหนือแผลใช่ไหมให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
สุดยอดถ้างูกัดคอทำไง

ถามพี่เผลอ เอางูงูกัดคอทำไง
เอาเชือกรัดคอให้แน่น กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
ถ้างูกัดที่วิภาวดีทำไง
เอาเชือกรัดวิภาวดีให้แน่นกันพิษแล่นเข้าไทยรัฐ

นี่ถนัดกันนัก ชอบชอบอยู่แล้ว

เราอ่านไม่ออก กูอ่านไม่ออกไอ้บ้าพูดไปได้ไงเนี่ย

ร้านเรานี่ไม่เคยมีใครมาดีเลย

ทอดอครับ ทอดอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอ้าทอดอเอ้ย
เรียนเดียวกับไอ้คนเมื่อกี้เลย ไอ้หนูอยู่ชั้นไหนอะ ใช่โรงเรียนเดียวกันครับ ชั้นดาดฟ้า
ครับ ไปนอนไปนอนตากหน้าไง นักเรียนอะไรเรียนบนหลังคาเลย เขาถามว่าเรียน
ชั้นไหนที่ตอบไม่ตรงคำถาม เรียนชั้น
ไหน เอาอยู่ป ห้า นี่มาทำอะไรเนี่ยแล้วไปเรียนมาเพิ่งเลิกเหรอเนี่ย อยู่ป ห้าแล้วครับ ครับ เพิ่งเลิกเรียน
ครับเลยกลับมาจากโรงเรียนเห็นร้านเปิดอยู่ก็เลยแวะเข้ามาครับ เลิกเรียน
ต้องรีบกลับบ้านจะได้ช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ได้ บ้าง ถูก

นี่ไม่ใช่เลิกเรียนปุ๊บเห็นร้านเกมเข้าปั๊บ เนี่ย เออ เดี๋ยวแล้วลูกเขาหรือลูกเรา ไม่ใช่ครับ

ไอ้ร้านเกมนี่ผมไม่เคยเข้าเลย
จริงผมไม่อยากแล้วผมก็ไม่ชอบด้วยร้านเกมเนี่ย

เข้าไปแล้วเกมกว่าจะออกตั้งปีหกเดือน
ไอ้หนูหนูหนูนี่หนูมาซื้ออะไรลูก ครับ
พ่อกับแม่ใช้ให้มาซื้อท็อปปิ้งใส่ไอศครีมอะครับ

หนูจะซื้อรู้ซื้อรู้เหรอ คึม อ๋อพ่อแม่ทำอะไรเท่า พ่อแม่ไม่ว่างพ่อแม่ไม่ว่างอะครับ
เหรอลูก ไม่รู้เขาบอกว่าเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปยี่สิบไปไกลไปไกลไปไกลไปก่อนไปก่อนไปซื้ออะไรก็กินไป แต่แต่แต่
ไปไปลูกไปไปเดี๋ยวพ่อแม่จะขอคุยงานกัน

บางคนอย่างนี้แหละกำลังสอดรู้สอดเห็น

จริงมีลูกสองคน

ใช่ไหมมันก็ต้องนอนด้วยกันหมด

พลิกไปพลิก มาพลิกไป่ พลิกมา สองคน กับเมียนี สุดยอด
เออ เออ ดันไปทับแขนลูกคนเล็กร้อง

หนูตั้งนานแล้วหนูยังไม่ร้องเลย
โอ้โห มึงนี่มันจริงเลย
หนูเคยพลิกไปพลิกมาไหม เคย เคยเล่นพลิกไปพลิกมาไหม ไปเล่นด้วยกันไหม ไปดูหนูพลิก ฮะ

ลูกพี่กับใครอะ พูดแล้วนะ พูดแล้วนะสาธุ สาธุถ้าโกหกขอให้ไม่ได้เงิน กับพี่อะไปไหม

โอ้ยหนูเอ้ย เออ

ถึงเวลาจริงกูอยากให้เป็นอย่างนี้จริงเลย เออ

หนูก็จะมาซื้อแม่ ไอ้ทะลึ่ง หนู ก็คุยกับน้อง

เพราะของน้านี่เป็นน้ำตาลแต่งหน้าเค้ก

โจทย์คำถามข้อแรกของคุณตะวัน
เกี่ยวกับท็อปปิ้งไอศครีมแบบหวาน
ไม่รู้ว่าคุณตะวันจะสามารถตอบได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาดูกัน